ครับผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม ชัยยุทธขำนเรศวิทย์กาลีคิดครับ
ให้ฝ่ายแดงกิจทองคำเล็ก สี่สิบเก้า และเห่าดง สี่สิบเจ็ด ครับ
เห่าดงมาดีแล้วนะครับยกที่สี่พี่ชัย โดนไปเยอะนะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ครับ
เป็นทางด้านของกฤษทองคำเล็กพลิกกลับมาเอาชนะส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดนะครับ
แม่เหลือไปถึงเวทีเจ้ายอดขุนทัพเนี่ย ครับโอ้โหเข่าวงในแทงแหลม
แทงเจ็บเลยนะพี่ชัยนะ พี่กัมปนาทลูกพี่ของโฆษศาลเล็กบอกว่าอะไรรู้ไหม
เข้ามาสิน้องเอกมีไอ้นี่มาฝากเลือกเอาเลยข้างบนข้างล่างเอ้า
เดี๋ยวดูว่าโดนแล้วจักรจี้หรือเปล่านะครับ ติดตามวิทยา ฝ่ายแดง จอมฝีมือจากศรีนรงค์
ปักหลักดวลหมัดปิดเกม เขาคือ ยอดขุนทัพสกสุไหงยิม ดวลกับฝ่ายน้ำเงิน เข่ายาสั่งแดนอีสาน ความค้ำยัดเสียบ เขาคือโคชสารเล็กกอบกัปปนาท ครับ
คู่ที่สองของเรานะครับฝ่ายแดงยอดขุนทัพสกสุงัยยิม
ชื่อเจษดาจันดีอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว หกสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบเก้า ครั้ง
แพ้ สิบเจ็ด ครั้งและเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนกิจทองคำเล็ก
โรงเรียนกีฬาโคราชที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

คชสารเล็กกกรรมนาศชื่อสิริชัยทาทอง
อายุสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบสอง ครั้ง

บิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอีสุยกที่สองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ยังรำไล่ไหว้ครูอยู่นะครับมุมน้ำเงินครับ
วันนี้พี่กัมปนาทชูสุวรรณนี่นำทีมมาเองเลยครับ
ดูรูปร่างนี่ต่างกันเยอะนะครับ
น้ำเงินนี่หนา น้ำเงินนี่หนาแต่เตี้ยกว่า
ฝ่ายแดงได้ลอยกว่า ลอยเห็นเลยนะครับ
ดูครับดูเหลี่ยมนี้พี่ชัย
มีเกือบสิบเซนไหม ไม่ถึงนะ ไม่ถึงครับ
ประมาณแปดเซน ประมาณแปดเซนเอาเดี๋ยวดูครับ
ต่อยไปต่อยมาตัวยาวโดนจะย่อหน้าหรือเปล่า
มุมแดงก็มีพี่จิตสารยาครับขึ้นมาถอดมงคลให้
น้ำเงินก็มีพี่กัมปนาทชูสุวรรณครับ เป็นไงมุมแดง
ทรงนี้นะในอดีตนะยอดขุนทัพสิทธิ์ครูพัฒน์
กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
ครับ ยอดขุนทัพตัวนี้จะเก่งเหมือนในอดีตหรือเปล่า
ต้องติดตามเลยนะครับมวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมานะครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
ต้นก็ดูความหนักความแรงของน้ำเงินไปก่อนครับ
ไปปลายเขาวงในว่ากันว่ามุมแดงตียันพระบินทบาท

คู่ที่หนึ่งยกที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีไปดูกบกลางให้คะแนนมีนรงรวมจิต
ชัยยุทธขำนเรศแล้วก็สินชัยจุลวงศ์
พบกับศิลปะการต่อสู้จากนักสู้ทั่วสารทิศนะครับ
สังเวียนระดับโลกศึกสังเวียน
เดือดวันแชมเป็นชิประเบิดความมัน สิบเอ็ด มีนาคมนี้
พบกับ ชนนพัฒน์นะครับวิรัชชัยแล้วก็เดชดำรงสออำนวยสิริโชค
กฤษดาคงศรีชัย พงศิริมิตรสาธิตและลูกครึ่งสาวไทยญี่ปุ่น

พร้อมกับป้องกันแชมป์หญิงของเอ็งเจล่าลี
ที่จะเจอกับเจนนี่หวงห้ามพลาดครับเสาร์

หลังจากศึกยอดมวยไทยรัฐจบแล้วนะครับ

คู่ชิงชนะเลิศทีมชายนะครับทีมชาติไทยพบกับออสเตรเลียและทีมหญิงทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่นไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง อันนี้เป็นคู่ที่สองครับยอดขุนทัพกับคชสารเล็ก
อ้าวทีนี้เรามาดูความได้เปรียบเสียเปรียบของมวยคู่ที่สองนะ
ซ้ายเสียช่วง น่ะเตะต่อยซ้ายหมัดอันตรายเลยนี่อันตรายมากหมัดนี่
แต่ว่าเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งสู้บูทรหดนี่อยู่กับทางด้านยอดขุนทัพ
ช่วงชกได้เปรียบ อ่าจะต้านหมัดทนหมัดอยู่ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ยาวเฟื้อยเลย
ต้นน้ำเงินน่ากลัวนะ อันตรายทุกวินาที
ขนาดกัมพลเล็กนี่วันแรงนี่โดนสวนน็อกเลยนะ
เผลอกระพริบตานี่หล่นเลยนะหลับเลยนะ สามยกน่ากลัวมาก นี่คือ
คชสาร นิเชาของไอ้เจ้าสิทธิ์เนี่ยไหมยังโดนน็อกเลยนะ นี่อ้าวอ้าว
โดนดิโดนโดนศอกจามดักเข้ามาไงมีสะดุ้งเล็กน้อย แต่ว่ามันดีวันดีคืนนะ
ชกยากด้วย ย่องอยู่อย่างเงี้ยเดินเข้ามาผิดจังหวะแทงแหลมเฟี้ยวเลย
พื้นเพมันเป็นมวยเข่านะใช่ต่อยกับใครต้องเปิดเกมตลอด

แต่วันวันนี้มาซีซัวไม่ได้นะเจอซ้ายเข้าไปเต็มเต็มนี่นับน็อกทันที

แข้งขวาเตะแข้งขวาเตะโอ้ดูมันต่อยหมัดเห็นไหมต่อยท้องต่อยลำตัว มา

มันไม่ไม่ใช่มวยเด้งตีนะมวยเดินเดินแทงเนี่ยน่ากลัว

หนักก็มีสิทธิ์ยุบหยุดได้นะครับเน่านี่เกมสนุกแน่นอนคุณผู้ชม
ถ้าภาษามวยก็บอกว่าถ้ามวยหมัดต่อยคู่ต่อสู้ไม่ลง

มันทำท่าจะเล้าใจตั้งแต่ยกแรกแล้ว

โอ้โหยอดขุนทัพนี่โดนสะดุ้งเลย

สมัยก่อนอยู่กับพรชัยทองโบราณ

หนักแรงต้นอันตราย

แต่ทรงมวยหลังนี่กลายเป็นมวยชกยากเลย

แฟนคลับพี่ป่าไงมองโบโบเยอะเนี่ย

มามัวแต่ระวังหมัดเจอแข้งซ้ายได้นะ

แต่มันทำการบ้านมาป้องกันหมัดอย่างเดียวนะ

ดูนี่แดงใหญ่ยังไม่เดินนะ
มาอาวุธที่แรงๆของไอ้เจ้าคชสาร

รออยู่คดชสารหมัดซ้ายตรง

มีเจาะล่างตามนี่แดงมีสะดุ้ง
มวยนี่เข้าเป้าเข้าจุดแล้วก็มีสิทธิ์หลับได้นะครับ

เจ้ายอดขุนทัพเจอแข้งซ้าย

ผ่านมวยได้เปรียบนะว่าอย่างนั้นเถอะ
การฟิตซ้อมเป็นไงหมัดซ้ายตรงโอ้เจอแข้งขวา
ก็ต้องแลกแบบนี้แหละครับตัวเตี้ยกว่า
พอเข้าไปจังหวะดึงออกมาดึงไม่หลุดหลุดยาก เสียเปรียบ
แต่ถ้ามวยหมัดไม่เดินเตะขาต่อยหมัดบางทีบางทีก็เหนื่อยลำบากเหมือนกันนะ

พอจะมาเร่งมาบางทีไม้งามขวานบิ่นพอดี
วันนี้ยอดขุนทัพมันเน้นที่แข้งขวาเจอซ้ายลำตัว
กรรมการไปทูลกบกลางจากเวทีราชดำเนินขอขอบคุณครับคุณไพปัญญาลักษณ์
นี่คุณศักดาปลื้มจิต
ทีมกรรมการ ที่ส่งมาที่ยอดมวยโอ้ซ้ายตรง
ซ้ายตรง เล็งมานานเลยวิ่งมายิงซ้ายเลยนะ
ง้างมาจากเป็นริ้วนู่นน่ะยะ ง้างมาจากพนมเลยอะ
คือออกมาในแฟนมวยที่เชียร์ไอ้เจ้ายอดขุนทัพนี่หวัดเสียวตลอด

เตะหลุดบ่อยไม่ดีนะครับยอดขุนทัพ
ถ้าหลุดนี่โดนซ้ายตรงสวนเลยแหละนะ
แล้วทางมันได้เลยไงตีนขวาเจอกับหมัดซ้าย

คือยังไม่จะแจ้งทั้งคู่นะอาวุธที่ออก

เดินแล้วแข้งขวาสาดแข้งขวาเตะ

ถ้าอดีตก็ไอเหยิน

ชกยากจริงนะเหยินเนี่ย นี่

ทีมันต่อยกับใครมันเปิดเกมเดินอย่างเดียวนะ
สองเรานี่ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง โอ้โห พชรสารนี่เดินเข้าหาเตะขวาโดนเกี่ยวขาล้มไปครับ นี่ จอครับ วันนี้เจอ

นี่ครับชาวต่างชาติครับจากอเมริกาครับ
ลูกศิษย์ของกรเพชรเพชรราชภัฏครับ

มาเมืองไทยไม่กินอาหารไทยไม่มาดูมวยไทย
ถือว่ามาไม่ถึงนะ
ส่วนตอนคืนจะไปไหนต่อก็มาติดต่อพี่ชัย

ยกที่สามสถานการณ์นี่

น้ำเงินนี้ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วนะครับ

เข้าไปติดในถ้าอยู่วงนอกแบบนี้อันตรายครับ

แล้วมีแทงแหลมแตกด้วยดิแดง
ขยับเปิดเกมเล่นเล่นเข้าในแล้วครับตอนนี้

จิตสารยาบอกในอย่างเดียวตอนนี้

นี่สั่งหมัดเลยสั่งให้เดินด้วยตัดลำตัว เดินแทงไปเรื่อยแล้วครับ

โดนลูกแหลมเข้าไปเนี่ยมันเข้าไม่ติดไงแต่ตีนเนี่ยออกได้ดี

มีสะดุ้งมีสะดุ้งมีเป๋เลยอะ หยุดเหมือนกัน
สายตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับแลกกับตีนขวาของแดง
หมัดซ้ายตรงน้ำเงินตีนขวาแดงอันไหนแม่นกว่ากัน
ไม่ได้แล้วครับยอดขุนทัพโดนแข้งซ้าย
ลงเอวลงเอว ลงเอวก็ต้องพยายามดิ้นตีไปเรื่อยครับ
ยอดขุนทัพพยายามจะพลิกเหลี่ยม พลิกไม่ไหว
ในช่วงกลางยกที่สามเปิดเกมเดินมันเดินตลอดอยู่แล้ว
ยอดขุนทัพตัว นี้ อ่า มัน ต้องเดินนี่ถอยไม่ ได้แล้วเดินแล้ว
ขยับ ทิ่มหมัด เปี้ยงครับ ซ้ายตรงพยายามพลิกออกมาพลิกพลิกไม่ออกแล้วตี
เจาะแจ๊ะไปเรื่อยครับยอดขุนทัพ โอ้ยโอ้นี่แอนให้ตีเลย อยู่เลย
โอ้โหยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ยังไม่ยอมยังต้องลุ้นต่อ
ยังต้องลุ้นต่อครับเปี้ยงครับซ้ายตรงเดินดักแทงเดินดักแทงไปหาโอ้โหเจอศอกเจอแทงเจอแทงออกอาการออกอาการ โดนแทง
อย่าทำท่าไปล้อเล่นนะต่อยเพลิน
ต่อยเดินเพลินแล้วก็เดินสวนด้วยซ้ายแล้วหลับได้เหมือนกันโอ้ยแทงเต็มเต็ม
หมัดแรกกับเข่าตอนนี้หมัดหนึ่ง
หมัดหนึ่งกับเข่าแหลมเข่าแหลมแบบนี้ไงนี่ไง

แดงอย่าหยุดนะถ้าหยุดมาน้ำเงินมีก๊อกสองมายุ่งเลยนะ

หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อย ปลายยกปลาย

ช่วงปลายยกมันท้อเหลือเกินนะ